โดยนายอภินันท์เผือกผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช

โดยทางกองประกวดได้เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
มีการออดิชั่นคัดเลือกผู้ประกวด สิบแปด คนสุดท้ายในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน
ก่อนจะมีกิจกรรมการเก็บตัวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิถุนายน
ส่วนรอบตัดสินจะมีขึ้นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
กระดับคุณค่าของผู้หญิงที่พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น